ไปนะฮะก็เลยต้องทำให้หมากกับคิมเนี่ยต้องมาปกป้องน้องเดียน่า
กันเลยทีเดียว เรื่องก็มีอยู่ว่าน้องเดียน่าเนี่ยนะคะ นางก็ไปถ่ายรูปที่บ้านมา ที่หน้าบ้าน ไม่ได้เข้าไปข้างใน ที่หน้าบ้าน ก็ หน้าฟลิปโป้ หน้าบ้านหน้าบ้านไม่ได้เข้าไป เขา บอกว่าหุ่น ดี
ทำให้โลกโซเชียลนี่นะคะลุม

ประชาธรรมในโซเชียล ในโซเชียล

หาว่าคงจะแบบว่าไปแย่ง

เข้าใจไหมไปแย่งมาจากคีมเบอรี่
ผลปรากฏว่าทั้งสองคนก็เลยต้องออกมาแก้

ใช่บอกว่าน้องเดียน่าเนี่ยเขาโทรมาขออนุญาตแล้วค่ะ
ในการที่จะใช้สวนเพื่อที่จะถ่ายภาพ
เพราะว่าบ้านน้องไม่มีสวนนางอยู่คอนโดไง
ซึ่งปกติน้องก็ชอบมาเล่นที่บ้านกับสุนัขอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
บ้านอยู่ใกล้กันเนอะ ถูกนะฮะ
ก็สนิทกันก็เป็นกวนเดียวกัน และที่สำคัญเนี่ยนะคะ
เขาเองก็ยังสนิทกับคิมด้วยนี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว
หมากเขาก็เลยบอกอย่างนี้บอกว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับ
ก็คือพอน้องบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยเราก็บอกว่ามาเลยนะได้เลย
ก็คือมันไม่ได้เห็นจะมีอะไรเลยแต่ว่ากับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย
มาถามว่าผมเห็นไหมผมเห็นครับนะ
เพราะว่าน้องเขาก็โทรมาปรึกษาผมเนื่องจากว่าเครียดมาก
คือโดนกระหน่ำแบบสุดฤทธิสุดเดชเลยเออ
ก็เรื่องของเรื่องมันก็ไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าคนเนี่ยคิดกันไปเองต่างนานา
จนทำให้มันเนี่ยกลายเป็นเรื่องไปเลยทีเดียวและเราเองเนี่ยก็ต้องออกมาตอบคำถามนู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ที่มันไม่ได้เกิดจากตัวเราเลยทีเดียวก็ทำไมไปมโนกันสุดฤทธิ์เนาะ
หวงอะหวงหมายถึงว่าเป็น แฟนคลับของคิม หมากคิมหมากคิมเขาจะมีแฟนคลับคู่ หมายถึงว่าห่วง ของคิม
ส่วนเรื่องแก๊งที่บอกว่าหมากปกรณ์อะไรที่แบบแตกพังอะไรเนี่ย

งลมเนี่ยซึ่งตัวผมเองก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะนะ
ที่ทุกคนโล่งใจแล้วก็สบายใจกับเรื่องนี้
ใช่นั้นผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนสบายใจแล้วก็คงจะแบบว่า มีส่วนสัมพันธ์
มีความสัมพันธ์ของเราได้เป็นไปตามที่พี่บอยพูดทุกอย่าง
เราไม่ได้มีอะไรกันแล้วตอนนี้แฮปปี้สบายใจมาก
ดีใจเพราะเราชอบทุกคนเลยน่ารักกลุ่มนี้
เนี่ยเขาบอกว่ามีชาวต่างชาติเข้ามามากเกินกว่าการควบคุมตอนนี้
คือฝรั่งเศสคนก็เข้าไปเจ็ดสิบแปดสิบล้านคนนักท่องเที่ยว
เพราะว่าประเทศที่เป็นแบบอย่างนี้คนอยากไปเที่ยว
ประเทศเราก็เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวเพราะเขาอยากมา
อาหารอร่อยวิวสวยคนไทยใจดีรอยยิ้มมีหมดเพียงแต่เราต้องรัก
ประเทศของเราแล้วต้องรักษาซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก
ไม่ใช่เรื่องที่เหนือการควบคุมเราแต่เราต้องทำกันเอง
ไม่ใช่รอให้ตำรวจมาบอกหรือว่าเจ้าหน้าที่ททมาสั่งอะไรอย่างนี้
เราเองต้องมีสำนึกรักประเทศของเรา ธรรมชาติของพวกเราเอง นะฮะอืมอืมอืม

เขาก็มีคนเข้าไปเยอะนะประเทศต่างก็มีคน เยอะ
ฝรั่งเศสนี่คือแบบไม่อยากให้เข้าแล้วบางทีมันเยอะเกินไงหน้าร้อนไง

จำกัดไม่ได้พี่การเงินจากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้ที่ดีของเรา ก็ที่
รอบไปตามเขาอะนะเขาได้เงินจากการมาจากนักท่องเที่ยว

ที่เลาะไปตามเขาไปอีกเมืองหนึ่ง
มาดูเรื่องข่าวสามเจ้าของพ่อเจนะคะ
พ่อเจที่มีเจ้าเจ้านายเจ้าสมุทรคนเล็กแล้วก็เจ้าขุนเนี่ยคนกลางนะฮะ
แบบยอดวิวก็เป็นล้านล้านล้านล้าน
สุดเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วก็ต้องมีคำถามนี้ ใช่โดยเฉพาะเจ้าเจ้าขุนเนี่ยตัวเบ้งเลยนะฮะ
ส่วนตัวมองว่าถ้าลูกจะคบใครหรืออะไรต้องคบกันให้ดีถูกต้องตามทำนองคลองธรรม
ถ้าสักวันนะมีลูกคบใครสักคนแล้วก็รู้จักเป็นเพื่อนกัน
ก็อยากจะให้คบกับปีสองปีอะไรสามปียังคบกันอยู่ได้เนี่ย
พ่อเจก็โอเคเปิดตัวเป็นแฟนก็ไม่ว่าถ้าชกกันได้นานขนาดนั้น

ส่วนใหญ่จะคุยกันเองหรือปรึกษาแม่บ้าง

อยากไปตีกรอบอะไรเรื่องแฟนเนี่ยปล่อยธรรมชาติมาก
แต่ต้องดูแลตัวเองดีแล้วก็ต้องบอกด้วย
ลืมว่าเรามีแฟนคลับทำอะไรถึงเขาด้วย
อย่าทิ้งเขาไว้ตามลำพังแล้วก็อยากให้เน้นเรื่องเรียน
และให้ความรักกับแฟนคลับให้มากที่สุด
เมื่อเช้าได้ยินเสียงเจเขาสัมภาษณ์เขาบอก
ตัวเขาเองตอนเขาเด็กเนี่ยเขาต้องดูรูปผู้หญิงมั่ง
ไปอย่างสมัยนี้ก็ลูกเขาบางคนก็ไป follow แบบว่า
ไอจีนางแบบสาวอะไรอย่างนี้บ้างอย่างนี้ค่ะ

นั้นพวก สะพ้ายมโนก็

แล้วก็มาร้องเพลงให้เราฟังกันไป
เจ้านายร้องเพลงเดี๋ยวรอดูอีกสองคนจะทำอะไรบ้าง
ฉันก็ชอบเข้าไปดูไอจีสามคนนี้น่ารัก
เจ้านายได้ยอดวิว สิบหนึ่งจุดแปด ล้าน
โอ้โห เพลงคนละ ชั้นน่ะ หนึ่งจุดแปดล้าน
อ๋ออันนี้คือไอจีฟอลลอเออร์อ๋อเจ้าขุน

มีคนเล็กด้วยนะเจ้าสมุทร